จบการศึกษาจากเลอกระดองเบอร์ดุสิทธานี
และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหาร

ทำแป้งทำชีส จริงๆเราควรจะทานได้เลยเนาะ

ปะเนี่ย น้ำจิ้ม แค่ลงแล้วก็ ปั่นเลยครับ
และวัตถุดิบในวันนี้ก็คือ

โอเคมา พร้อมเลยเชฟ

คือเรื่องของน้ำจิ้มเนี่ยจะอร่อยหรือไม่อร่อย
อยู่ที่เชฟ ค่ะ เอา แซ่บๆนะ

มีสมุนไพรต่างแล้วดีต่อสุขภาพด้วยเนอะ

หมดเลยเหรอคะ แพง

ต้องมีแสดงว่าหวานนิดนึงด้วยเนาะ ใช่ เนี่ยเดี๋ยวมันเผ็ดเกิน ปี๊บแล้ว
ก็ไม่ได้นะ น้ำมะนาว น้ำมะนาวทำอะไรยังไงหมดไหม
เลยครับ หมดเลย โอ้เปรี้ยวเลยอะ น้ำปลาหมดไหม หมดเลย น้ำปลา หมดเลยเหมือนกัน ทุกอย่างปั่น โอ้โหเร็วมาก เอาแบบละเอียดเลยใช่ไหมไม่ต้องหยาบๆเลยใช่ไหมคะ เชฟถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องปั่นตำได้ไหม
ตำได้ครับพวกของแห้งทั้งหมดตำได้แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำมะนาวทีหลังครับ
แบ่งกันให้ครึ่งๆนะ แบ่งกันคนละครึ่ง โอ้กลิ่นดี ใช่ ถึงบอกอะเนาะ ดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อเงินในกระเป๋าเรา
แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่หาได้ในประเทศไทยด้วยมิน่าถึงบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูลูกครึ่ง
รสชาติดีอะ แต่งงนะยังคิดภาพไม่ออกเลยนะว่าจะมาทานกับชีสอะไรยังไงอะน้ำจิ้มเนี่ย
อืมจริงไม่เคยเห็นเลยเนาะ มันเข้ากัน เหรอเชฟ
เข้ากันครับต้องลองครับต้องลองดูครับ เออเออดีดีดีดี ครับถั่วแล้วก็เอาไปผสมกันเลยครับ
ใส่ถั่วลงไปเลย เอาเอากี่ช้อนดีคะถั่ว ใช่ครับ
จริงแล้วแต่ชอบถ้าชอบข้นๆหน่อยข้นๆมันๆก็ใส่เยอะได้ครับ
นี่ไงน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเมื่อสักครู่ ค่ะ
แผ่นตอติย่ากับชีสทั้งสองเนี่ยรออยู่แล้วแต่เห็นบอกว่าเครื่องเคียงมีปลาทูด้วย
มี มันจะใส่ไปตรงไหน งงไปหมดเลยอะลูกครึ่งจริง ๆ เลย
แต่เราต้องไปจัดไงคุณแม่ อ่ารอรอรอเอาเอา
งั้นถ้างั้นเราไปเตรียมตัวดีกว่าเนาะ ได้เลย
มาเสร็จแล้วค่ะเชฟค่ะแต่ว่างงว่าทำไมต้องมาเป็นเครื่องเคียงแบบเนี่ยปลาทู
นี่มันมันเมี่ยงอะไรแม่แม็กซิกัน เราจะประกอบร่างเขา

ไทย ใช่เราจะประกอบร่างเขา

มนต์แห่งจันทราจงแสดงฤทธาณบัดนี้

ทำไงคะประกอบร่างยังไง
ไหนคะไหนคะ อาวุธ
ปลาทูจะยังไงเนี่ย ฟักทองกันครับชิ้นสวยงาม
โห โอ้โห โอ้โห มันเป็นชิ้นตกแต่งเพื่อความเป็นตัวอย่าง
ทีนี้เราไม่นับคะแนนเราแฟร์เราแฟร์ค่ะคุณ
นี่นะคะทางนี้ขอยอมเสร็จเลยได้ไหมใช้ของเชฟอันเดียว
จริงเหรอทำไมอะ ร้ายมากเลยนะ

อะร้ายจังเลยอะคุณผู้ชมดูสิโดนรังแกอะ

ของแม่ทำไมไม่สวยเลยอะ

โหตายแล้วป่ารกชื้น

ทำกันสองคนเลยนะนั่นน่ะแม่บ้านบ้านนั้นน่ะ

ขนาดตัวเองยังยอมรับเลยอะ

อืม

เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ

ว่าพริกสีแดงอันเดียวเนี่ยนางจะต้องตื่นเต้นขนาดนั้น

เอาดีนะ ไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องเอามาเทียบใกล้ขนาดนั้นก็ได้แม่

กับจานโค้งทรงนี้แม่ก็ผิดแล้ว

เราให้๒เลยตกละ
ก็เกินไปแล้ว อ่า

ไม่ใช่หรอกเขาก็ให้คือตัดรำคาญ

ในเมื่อหน้าตาตอนนี้เราชนะแล้วนะคะ

รสชาติสูตรเดียวกันแต่มันกินกันตรงที่ว่า
ชีสของใครจะยืดกว่ายาวกว่ารสชาติกลมกล่อมกว่า

ปลาทูหายไปไหนอะ นั่นโอเค
แล้วก็ราดน้ำยำก่อน ราดน้ำยำ ใช่ ทานทั้งคำเลยเหรอ

เชฟใจเย็นๆนะคะเชฟ โอเคเชฟงา อ่า
พูดไปเลยมันเลิศ
ดีมากครับ อืม มันเลิศ
ของเราบ้าง อะของเรา

ให้เขาให้คะแนนก่อน อะให้ชิมของเขาก่อนก็ได้
texture ต่างๆ ของเวลาที่เราเคี้ยวกิน

เด็ดกว่าเพราะว่าเราเน้นถั่ว เน้นถั่ว เราใส่ถั่วเยอะกว่า ไม่แห้งแม่มันการเคี้ยวแบบกรุบกรับกรุบกรับ
เชฟต้องขยับไปข้างหน้าหน่อยเชฟจะได้ง่ำทีเดียว
ถ้าเกิดเชฟกินได้หมดคำเนี่ย หมดอยู่แล้วแหละ เออ นี่ น่ะน่ะอย่าให้มาแปดเปื้อน โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยแล้วมันมันโดนเมนูของเราอะ เชฟกินเลยเชฟ เชฟ มีอะไรจะบอกกับครอบครัวไหม หนึ่งสอง
ทำประกันแล้ว กรามค้าง ว้ายปากอย่างเงี้ยเลย
ที่ต้องการ ฮะ คุณ เป็นไงคะ?
ถั่วดีมากครับ ถั่วดีมากแต่ว่าไปผสมกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวก่อน
แล้วรสชาติทั้งหมดอะ ถั่วกรุบดี
คือเรา ให้คะแนนเลย ให้คะแนนเลยป่ะครับ ให้คะแนน ทั้งคู่เลย
เต็มห้า ห้าห้า นี่ไง ไม่ใช่หรอกเพราะยังไงเนี่ยนะเชฟเขาเป็นคนปั่นน้ำจิ้มเอง ห้าทั้งคู่เลยครับ ยังไงเราก็ชนะ
ไม่แต่เราใส่ถั่วเยอะไงเนี่ยถั่วน้อย จะได้น้อยกว่าเรา คุณ
คือคุณชนะแล้วหยุดหรือยังคะ โอเคโอเค
เริ่มจากความสวยงามของหน้าตาอาหาร แม่บ้านอ่อมและแม่บ้านไอก็คว้าไป ห้า คะแนนเต็ม
ส่วนแม่บ้านท็อปได้ไป สี่จุดห้า คะแนน แหมเชื่อเฉือนกันไปเพียงนิดเดียวจริงๆค่ะ
ส่วนเรื่องของรสชาติที่ไม่มีใครยอมใคร
ทั้งสามแม่บ้านก็คว้ากันไปคนละห้าคะแนนเต็มจ้า

ระหว่างอาหารแมซิกันกับอาหารไทยนะคะ
มีที่นี่ที่เดียวเพราะฉะนั้นอยากทานต้องทำเอง

ขอบคุณมากค่ะ ชอบ อร่อย
เป็นเมนูพิเศษนะคะระดับโรงแรมห้าดาว

คุณผู้ชมค่ะได้ติดตามแน่นอนนะคะ

แต่ว่าครั้งหน้าเชฟหล่อคนไหน
มาเยือนรายการเราต้องติดตามค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีบ่ายโมงตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ

สวัสดีค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป